เรื่องของพายุปลาบึกนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ติดตามกันมาตลอดทั้งวัน
วันนี้แม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงไปแต่ก็ยังไม่พลาดจะต้องติดตามอีกหลายจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องของการเยียวยาแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ
โดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยนะคะหลายจังหวัดผ่านไปแล้วก็เสียหายขึ้นเป็นจำนวนมากเหมือนกัน
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถือว่าเป็นพื้นที่แรกนะคะที่เจ้าพายุปาบึกเนี่ยขึ้นฝั่ง
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ก็มีการนำสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
นายจำเริญทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
มอบให้กับประชาชนในพื้นที่ประสบภัยพายุปลาบึก
ในพื้นที่ตำบลครองน้อยอำเภอปากพนัง
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้ทุกคน
ซึ่งทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ส่วนที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็มีน้ำเหนือไหลทะลักเข้าท่วมในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะตัวเขตเทศบาลตำบลท่ายางค่ะ
ที่นี่มีระดับน้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว
แล้วก็ยังมีมวลน้ำไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่องด้วย
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณถนนสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงศ์ค่ะ
ตรงนี้มีน้ำท่วมขังเป็นระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตร
สำหรับน้ำที่ท่วมขังตามถนนและในซอยต่างๆ
เขตเทศบาลนครศรีธรรมราชระดับน้ำได้ลดลงเรื่อย

และเครื่องผลักดันน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่
คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติได้ภายในวันนี้นะคะ
ขณะที่ทุกหน่วยงานและจิตอาสาก็เข้าไปช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้ระดมกำลังมาจากทั่วทุกที่ทางภาคใต้นะคะ
เพื่อไปซ่อมแซมและกู้เสาไฟฟ้าที่หักโค้น
ทำให้ไฟดับในหลายพื้นที่
ไปดูที่จังหวัดสุราธานีกันนะคะ
ที่นี่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขัง
บริเวณพื้นที่ลุ่มในพื้นที่ตำบลชนครามอำเภอดอนศักดิ์ค่ะ

จากที่ท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรตอนนี้ลดลงมาไม่ถึงหนึ่งเมตรแล้วค่ะ
คาดว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ในเร็วนี้
ส่วนจิตอาสาตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

ก็เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่ตำบลดอนศักดิ
อำเภอดอนศักดิ์ที่ถูกลมพายุพัดต้นไม้ล้มทับบ้านเสียหาย
เพราะดีนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
แล้วก็มาปิดท้ายกันที่จังหวัดชุมพรนะคะ
เกิดน้ำท่วมถนนสายเอเชียสี่หนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นถนนสายหลักของภาคใต้
บริเวณสี่แยกปฐมพรตำบลขุนกระทิงในอำเภอเมืองชุมพรนะคะ
ระดับน้ำเนี่ยสูง สี่สิบ เซนติเมตร เป็นระยะทางยาวกว่า สามร้อย เมตร
เจ้าหน้าที่จึงห้ามรถขนาดเล็กสัญจร
ส่วนรถขนาดใหญ่แล้วก็รถยกสูง
ก็ยังสามารถขับผ่านไปมาได้อยู่ค่ะ